มาต่อกันที่ข่าวนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้แหมอากาศหนาวนะคะแม้ว่ากรุงเทพของเราเนี่ยจะหนาวแบบมาไวไปไว
หนาวหลอกแต่ว่าที่อื่นเนี่ยเขาอาจจะไม่หนาวหรอกหนาวจริงอะไรจริงเพราะฉะนั้นจะต้องหาคนมากอดให้อุ่นซะหน่อยนะคะ
อย่างหนุ่มอาร์ตี้ธนฉัตรนั่นเองค่ะเขาบอกว่าสละโสดกันไปเรียบร้อยแล้วสละโสดแบบเงียบๆ นะคะ มีแฮช แท็กเฉพาะเพื่อนสนิทเท่านั้นสุมหัวสวนหลังบ้านเงียบเลยนะ เออ ค่ะ
ประมาณว่ามารวมตัวกันเจอกันที่สวนหลังบ้านนะคะ นี่แหละค่ะคนบันเทิงของเราอย่างหนุ่มอาร์ตี้น่าจะขาดความอบอุ่นละมั้ง ค่ะ
ก็เลยชวนหวานใจมาร่วมเรียงเคียงหมอนนะคะดูใช้คำเข้าใช้ชีวิตคู่ให้คนโสดอิจฉาซะหน่อยนะคะ
ล่าสุดค่ะนี่แหละอาร์ตี้เขาบอกว่าแต่งเงียบๆนะกับแฟนสาวนอกวงการชื่อน่ารักด้วยแฟนเขาน่ะ ส้มไม่ใช่ส้มชื่ออะไรคะ
รมดา ส้มปี๊ดอย่างนี้เลยน้องส้มปี๊ดสุภามาศค่ะ ส้มอะไร
ไปแต่งกันที่จังหวัดขอนแก่นบ้านเกิดเมื่อวันเสาร์สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
เนรมิตสวนหลังบ้านนะฮะหนุ่มอาร์ตี้นี่เขาไม่ได้มีแต่ตัวนะจ๊ะ

โอ้ตายแล้วแล้วหลังบ้านเขาเนี่ยบรรยากาศดีคิดว่าสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสาน
บรรยากาศดีจริงนะคะหนุ่มอาร์ตี้ก็จัดงานวิวาสไตล์คันทรี่
คันที่บอยเขาว่าอย่างนี้เพื่อนมารวมตัวกันนะคะมีแบบ
เขาเรียกอะไรนะคุณเอาก้อนฟางมาวาง จัดแบบสไตล์ชิลนะฮะอบอุ่นสุดเลย
แล้วเจ้าสาวเนี่ยเป็นใครรู้ไหมคุณไม่ใช่แบบว่าธรรมดานะดีกรีโปรไฟล์เขาก็ได้อยู่
เคยเป็นสาวนักเรียนนอกจบมาจากประเทศอังกฤษนะจ๊ะและที่สำคัญค่ะ
ไม่ธรรมดาจริงนะคะก็ยินดีกับความรักของทั้งคู่ด้วยนะคะต่อไปนี้คงจะมีรูปคู่กันบ่อย
อาร์ตี้น้องส้มปี๊ดเขาบอกว่าคนเรานะคะรูปคู่ไม่ค่อยลง
ทำไมคะรูปคู่ไม่ค่อยมีลงอีกทีรูปแต่งงานเห็นทีจะเป็นคู่นี้แหละคุณ
อาจจะเป็นคุณหรือเปล่าต่อไปนะคะ ดิฉันลงรูปคู่บ่อย